มาดูเรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งติดยาเสพติด
แล้วเกิดอาการขาดยานะคะคุ้มคลั่งพาตัวเองไปขังไว้ในห้องน้ำนะคะ
ที่ย่านพระรามสองเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยนะคะ
มาพูดคุยไกลเกลี่ยเป็นชั่วโมงไม่สำเร็จ
สุดท้ายเนี่ยต้องตัดสินใจพังประตูเข้าไปเพื่อที่จะช่วยออกมานะคะ
ให้คุณผู้ชมดูนาทีที่ตำรวจตัดสินใจนะคะ นี่ตำรวจสนท่าข้ามนะคะ
ตรงนี้อยู่แถวด้านหลังตลาดมารวยริมถนนพระรามสองนะคะ
ข้างในเนี่ยมีผู้ชายที่คุ้มคลั่งขังตัวเองอยู่
คือเขาพยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อมมาระยะหนึ่งแล้ว
แต่ไม่เป็นผลค่ะคุณสืบสกุล
เขาก็เลยสุดท้ายต้องเอาเครื่องมือช่วยกันดันประตู
ดันจนประตูหลุดออกแล้วก็ควบคุมชายคนนี้ออกมานะคะเนี่ยค่ะ
คือแม่เนี่ยเขาบอกว่าลูกชายตัวเองเนี่ยมีอาการจิตประสาทค่ะ
เป็นคือติดยางอมแงมพาไปรักษาตัวแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตปกติ
แต่คือจิตจิตยังไม่จิตใจยังไม่ค่อยปกติอะค่ะต้องคอยรับยาจากแพทย์นะคะ
คาดว่าช่วงเกิดเหตุลูกชายไม่กินยา
อาการก็เลยกำเริบขึ้นมาแล้วก็ก่อเหตุขังตัวเองแบบนี้นะคะ
พอควบคุมได้แล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ
นี่แหละค่ะต้องพังประตูช่วยออกมาเลย
เพราะว่าเกลี้ยกล่อมไม่ได้แล้วนะฮะครับ